เมื่อวานนี้มีการประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยนะคะ
เขาก็ได้มีการหารือกันเกี่ยวกับการผลิตรายการ
เพื่อมีการเผยแพร่ความรู้งานวิจัยของมหาวิทยาลัยต่าง
ให้ออกสู่สายตาประชาชนค่ะ
คือก่อนหน้านี้เขามีการเสนอมทีวี
มเหมือนกับตัวย่อของมหาวิทยาลัย

ว่าจะมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารงานวิจัยของมหาวิทยาลัยต่างๆ
ศาสตราจารย์คลินิกในแพทย์อุดมคจินทร
ประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย

บทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยทุกแห่ง
นอกจากจะให้ความรู้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแล้ว

เผยแพร่องค์ความรู้ที่มีประโยชน์ไปสู่สังคมด้วย
ทปอก็ประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยรัฐ ยี่สิบเจ็ด แห่ง
และมหาวิทยาลัยเอกชน ห้า แห่ง
ก็เลยมีการบันทึกข้อตกลงเครือข่ายมหาวิทยาลัย

ว่าที่ผ่านมามีการยื่นคำขอเปิดช่องมอทีวี

ก็มีการเสนอไปที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง

แต่ว่ากศธชยังไม่เปิดให้ยื่นคำขอ
แต่ว่ามีการจัดทำรายการต้นแบบไปแล้วนะคะ
รายการรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอน
ก็เลยมีการมอบหมายให้คณะกรรมการ
บริหารเครือข่ายประสานความร่วมมือ

แล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก ห้า สถานี

ที่ผลิตโดยสมาชิกเครือข่ายมหาวิทยาลัยต่าง
ต่างๆของสถาบันการศึกษาที่มีความเป็นมืออาชีพ
ภายใต้งบประมาณกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท
รายการที่ผลิตขึ้นเหมาะสมกับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่
ขวบถึง หกสิบ ปีขึ้นไป
โอ้โหคือทุกเพศทุกวัยต้องพูดแบบนี้เลยนะคะ
จะออกอากาศตั้งแต่เดือนสิงหาคม

คุณผู้ชมสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์นะคะ